ดูประเด็นการเมืองกันบ้างนะคะจากกรณีที่สสของพรรคเพื่อไทยก็ออกมาแฉข้อมูล
บอกว่ามีการเปิดบ่อนการพนันในย่านศรีลมค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ซึ่งพบว่าบ่อนการพนันดังกล่าวไม่มีอยู่แล้วนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันเลยค่ะ คาสิโนเดี๋ยวนี้เปิดสู่สีลมกลางกรุงเทพเลยครับ นี่ท่านประธานครับซูมมาเลยครับเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกบ่อนสีลมผมก็ถามบอกว่าใครมันมาเปิดบ่อนแถวสีลมครับ เขาบอกว่าเฮียตี้ครับมาเปิด
เมื่อข้อมูลบ่อนการพนันกลางกรุงถูกแชร์กลางสภาผู้แทนราษฎร
และมีการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี
ซึ่งกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ปัญหาไม่ปล่อยประให้ท้าทายอำนาจรัฐ
พื้นที่ที่ถูกระบุอยู่ในพื้นที่กองบังคับการ

จึงลงพื้นที่ตรวจสอบในซอยธนิยะ
ที่ถูกอ้างว่ามีบ่อนเปิดให้เล่นพนัน
เชื่อว่าคนที่ออกมาแฉเรื่องนี้คงอยากจะเป็นข่าว
เพราะใครจะกล้าเปิดบ่อนได้ในที่แบบนี้
ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าภายในซอยบอกว่า
มีบ่อนเปิดอยู่จริงและเปิดมานานกว่าสองปี
โดยบ่อนตั้งอยู่ในอาคารพาณิชย์ห้าชั้น
หลังร้านมินิมาร์ทอาคารติดฟิล์มสีดำ
จุดสังเกตคือป้ายโรงแรมเช่ารายวัน
แต่หลังมีการออกมาแฉเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม
ได้มีคนเข้ามาขนย้ายข้าวของออกไปในคืนนั้นทันที

ที่ถูกนำมากองทิ้งไว้ที่กองขยะ
มาจอดตรงนี้เราก็เห็นอยู่ตรงนี้
ยังไปจับมือเขาบอกว่าจะไปไหน
นายชูวิทย์กระมวลวิสิตอดีตนักการเมืองชื่อดังบอกว่า
การที่สสยุทธพงศ์ออกมาเปิดเผยข้อมูล

รับว่ายากที่จะเปิดโปรงขบวนการ
เพราะคนที่จะเปิดบ่อนได้ในย่านธุรกิจแบบนี้

เชื่อว่าบ่อนจะปิดตัวลงในทันที
มาจับหรือบอกว่าให้มาตรวจอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ?

ภาษาอังกฤษภาษาไทยเขาก็ลืมไปเถอะ นะ
เพราะฉะนั้นป่านนี้เนี่ยคุณเข้าไปคุณก็ไม่เจออะไรแล้ว
อาจจะเจอไพ่สักใบหนึ่งตกอยู่
เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่บอกว่า

เก็บทันที โต๊ะย้ายของย้าย
กลางค่ำกลางคืนเอารถกระบะรถสิบล้อมาขนไปเลยด้วยซ้ำ

ถ้าไม่มี การจ่ายสวย
แน่นอนว่าคงเปิดไม่ได้
ขณะที่พันตำรวจเอกดวงโชธสุวรรณจรัส
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางรักยืนยัน
ในพื้นที่ไม่มีบ่อนเปิดอย่างแน่นอน

ก็มีสื่อมวลชนลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

และขอไม่ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้อีกแล้ว
เพราะพูดไปก็เหมือนแก้ตัว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน